บอกว่าโดนญาติคนนี้
ดุดาบนตลอดเวลาเลย

เขาก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้เสียบชึบเข้าไป

น้าก็ร้องโอดโอยเขาก็หนีไปเลยค่ะ สุดท้ายตายนะคะ นี่ค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะตำรวจสภสามพรานในพื้นที่จังหวัดนครปฐมพร้อมกับ โอ้โห

ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านพักหลังนี้ค่ะ

ไปถึงประตูเปิดอ้าอยู่แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็เห็นคนตายนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ

นายชัยลาบวัยสามสิบปีนะคะ

กระจายตามผนังและห้องน้ำด้วย

ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแล้วนะคะ

ที่อยู่บนเตียงไม้หน้าบ้านเกิดเหตุนะคะ

โดยคนก่อเหตุเนี่ยชอบมาบ้านของคนตายเป็นประจำนะคะ

ก็มาเที่ยวเล่นบ้านผู้ตายตามปกตินี่แหละ
แต่ถูกผู้ตายทั้งบ่นทั้งด่า

เดินไปหยิบจอบเหมือนจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเขา

ก็เห็นว่าคนตายร้องโอดโอยจนเลือดนี่ไหลทะลักไปหมดเลย

ว่าอาจจะไปล้างเลือดล้างแผลหรือเปล่า

มารู้ว่าทำเขาตายก็ตอนตำรวจตามจับนี่แหละ

เนี่ยผู้ตายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กเลย

ก็เห็นร่างคนตายนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่

ก็รีบโทรแจ้งผู้ใหญ่โทรแจ้งตำรวจ
แล้วผมก็พาพี่เขามาดูแล้วก็พา

ไหลเป็นทางอยู่ที่พื้นเนี่ยเยอะอยู่เลยนะคะ

เพราะได้ข่าวมาว่าผู้ตายอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
คุยกับพี่สาวคนตายก็บอกน้องชายอยู่บ้านคนเดียวจริง
แต่น้องชายเนี่ยสติไม่ค่อยดีแต่ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครนะ
น้องชายชอบเสพกัญชาแล้วก็ดื่มน้ำต้มใบกระท่อม

เยาวชนวัยสิบหกปีกับพี่ชายวัยสิบเก้าปี

คือที่ผ่านมาสองพี่น้องเนี่ยสิบหกกับสิบเก้าเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ชอบไปขออยู่บ้านคนนั้นคนนี้แบบไม่เกรงใจ
ล่าสุดนี้ก็มาขออยู่บ้านคนตายซุกหัวนอน

ไม่คิดเลยว่าจะเนรคุณขนาดนี้
ที่แบบว่าใบจากหรือว่าน้ำกระท่อมนั่นแหละ มันมีอยู่แค่นี้แหละ ก็คือไม่รู้ว่ายาอะไร เขาตายไปแล้วเขาก็พูดไม่ได้อะไม่คิดว่าเขาจะไปเร็วขนาดนี้ คือเขาก็เองก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใคร เขาก็มี เพราะว่าสมองเขาไม่ดีเขาเขากินของมึนเมา
ดูดกัญชาเข้าไปเหมือนกับเขาเบอร์แบบหลุดอะแค่ซ้อมมันอะเคยมีวัยรุ่นมาซ้อมมันที่บ้านเนี่ยมันก็นั่งแล้วมันก็สั่นหงออยู่งั้นนะมันไม่สู้ ไอยาดู พี่ชายคนตายก็เล่านะคะว่าเมื่อตอนตีหนึ่งอะเด็กคนก่อเหตุมาปลุกเขาเหมือนกัน

ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติก็เลยกลับเข้าไปนอนค่ะ

ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเดินเข้าไปดูที่บ้านอะ

ให้มาส่องไฟฉายดูดิเป็นอะไรมากเปล่าอะไร

สิบหกปีนี่แหละข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่เดี๋ยวต้องรอสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน

ส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุมีพี่ชายวัยสิบเก้าปี
จะมีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานนะคะ